ว่าคุณพิทาเองมีการโพสต์คลิปนะคะ
เป็นคลิปที่ส่งสารถึงสสและสว
ให้ช่วยโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ
เราไปดูช่วงหนึ่งของคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้
ไม่ใช่การเลือกพิธา ไม่ใช่การเลือกพรรคก้าวไกล
แต่คือการเลือกเพื่อยืนยันว่าประเทศไทยต้องเดินหน้า
ตามระบอบประชาธิปไตยแบบปกติ
แม้เราจะยังอยู่กับรัฐธรรมนูญที่เอื้อต่อการเมืองที่ไม่ปกติ
แต่สมาชิกรัฐสภาทุกคนสามารถร่วมกันใช้เสียงของตัวเอง
สานต่อเจตนารมณ์ที่ประชาชนแสดงออกผ่านการเลือกตั้งให้ลุล่วง
จะตั้งรัฐบาลที่เป็นตัวแทนเสียงข้างมากให้สำเร็จ
ในโอกาสนี้ครับผมขอสื่อสารไปยังสสและสวทุกท่าน
ท่านอาจจะไม่ชอบแนวทางการเมืองของพวกเราในระบอบการเมืองปกติ
แต่พวกท่านตรวจสอบผมได้โจมตีผมได้
คือการให้โอกาสประเทศไทย เดินหน้าในแบบที่ควรจะเป็น
คลิปนี้ความยาว สี่ นาทีกับอีก สามสิบสาม วินาทีนะคะ โพสต์ใน เฟซบุ๊ก
แล้วก็มีข้อความด้วยว่าจากพิธาถึงทุกคน
ขอโอกาสให้ประเทศไทยได้มีรัฐบาล
เสียงข้างมากตามเจตจำนงของประชาชน
เดินหน้าตามคันลองประชาธิปไตยคืนความปกติสู่การเมือง
ในคลิปนี้อย่างที่บอกค่ะก็เป็นการสื่อสารไปถึง
สสวทุกท่านอาจไม่ชอบแนวทางการเมืองของพวกเรา
ในระบบการเมืองปกติแต่ว่าสามารถตรวจสอบผมได้
โจมตีผมได้โหวตผมออกจากตำแหน่งก็ยังทำได้

คือการให้โอกาสประเทศไทยเดินหน้าในแบบที่ควรจะเป็น
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงประเทศจะเกิดขึ้นไม่ได้
หากไม่มีรัฐบาลเสียงข้างมากที่จะพาประเทศไทยไปข้างหน้า
แล้วก็บอกว่าตนเองนั้นพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกคนนะคะ
อันนี้ก็คือคลิปที่มีการเผยแพร่ไปน่าจะประมาณช่วงเช้านะคะ
หลังจากนั้นนายพิธาไปเข้าพบผู้บริหารสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ
ก็ต้องบอกว่า ประชาชนที่รู้นะคะกำหนดการ
วันนี้ก็ไปรอกันเป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะ
มีทั้งกลุ่มแฟนคลับพนักงานข้าราชการประชาชน
ชาวไทยก็มีคนต่างชาติก็มีนะคะที่ทำงาน
แล้วก็มาติดต่อหน่วยงานในอาคารบีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
เนี่ยค่ะเป็นภาพอย่างที่เราเห็นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ
บางคนก็บอกว่าอยากให้เป็นนายกไวมาให้กำลังใจ
คือตรงนั้นก็จะต้องผ่านสำนักงานกรกต.
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถาม
เพราะว่ากรกตก็ตอนช่วงเวลานั้นก็กำลังประชุมกันอยู่
ให้ดูคลิปบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ากันหน่อยนะคะ
ก็มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะ
ก็ต้องผ่านสำนักงานกรกต.
ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงกรณีที่กรกตกำลังประชุม
พิจารณาส่งสารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยคุณสมบัติคุณพิธาเนี่ยนะคะ
แต่ว่าคุณพิธาก็ไม่ได้ตอบเรื่องนี้บอกเพียงได้ว่า